เขาทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจหวังจะให้คิงส์ครับครั้งนี้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
กระป๋องสีผู้กันและผ้าใบ
นัดหมายเพื่อร่วมมือกันสร้างสรรค์ป้ายผ้า

ในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้
ทุกครั้งเมื่อถึงทวนาเมนต์ที่สำคัญนะครับ
ก็จะมานั่งรวมตัวกันเพื่อผลิตป้ายเชียร์
ในการนำเสนอสู่สายตาของประชาชนชาวไทยนะครับ
ครั้งนี้กลุ่มเชียร์ไทยก็มุ่งมั่นตั้งใจ
เพื่อให้การเชียร์ของพวกเขาออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
โอเคครับงานนี้เราเต็มที่กันหน่อยนะครับ

ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้
แล้วก็ตั้งใจทำกันเต็มที่
กองเชียร์ทุกชีวิตต่างมุ่งมั่นร่วมแรงร่วมใจ
เพื่อเผยแพร่ข้อความเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
แต่เป็นรายการที่เปลี่ยนไปด้วยมนต์ขลังอันยาวนาน

ทุกคนจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุด
รายการหนึ่งของประเทศไทย
ต้องบอกว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่สำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับ
เพราะว่าเป็น รายการที่เรามองว่ามันเป็นรายการอันดับหนึ่งของเรา
เพราะว่าเป็นของถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มันก็เลยมีความสำคัญสำหรับเราไม่ต่างกับฟุตบอลโลกเลยนะครับ
ซึ่งเราเองก็ตั้งใจที่จะทำเรื่องราวพวกนี้ให้กับพระองค์ท่านนะครับ
เพื่อตอบแทนนะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้กับพวกเรานะครับ
ส่วนความสวยงามและข้อความบนป้ายผ้าขนาดกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร จะออกมาในรูปแบบใด
ทีมเชียร์ไทยพาวเวอร์ขอเก็บไว้ให้แฟนชาวไทยได้เซอร์ไพรส์ณวันแข่งขัน
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ได้
ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้
เพื่อสร้างปรากฏการณ์ร่วมใจเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์เพื่อพ่อหลวง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน